คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาอ่านไลน์กันต่อสนุกสนานคึกคักกันแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้ค่ะจะพาไปเที่ยวงานสตอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
จัดที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
แต่ถามว่าแล้วช่วงนี้โควิดเราจะไปจัดกันได้เหรอ
ทุกปีคุณผู้ชมที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
จะมีการจัดงานเทศกาลสตอเบอรี่และของดีอำเภอเสมิง
จัดเป็นประจำทุกปีแหละค่ะเพราะว่าพื้นที่ที่นี่
เป็นที่เพาะปลูกสตอเบอรี่มากที่สุดในประเทศไทย
นี่ใส่ชุดมงชุดแบบว่าชนเผ่านะ
ใช่พื้นเมืองเต็มเลยเห็นไหม

เผ่าก็แต่งตัวสวยออกมาแสดงกัน
นี่คุณผู้ชมการแสดงเนี่ยเขายังคงจัดยังไงก็จัดอย่างนั้น
ก็คือเป็นการจัดแสดงเหมือนเดิมเพียงแค่ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมมาเยี่ยมชม

ถึงว่าไม่มีคนดูใช่ไหมไม่ต้องไปที่งานจริงแต่ว่าดูผ่านออนไลน์ได้

น่ารักมากการจัดงานคือจัดได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ
มีกิจกรรมการร้องเพลงเล่นดนตรีมีการประกวดด้วยนะคุณชนะคุณต้องชอบ
นี่นี่ เฮ้ยเหรอ ประกวดธิดาสตอเบอรี่ ค่ะ
มีประกวดผลผลิตสตอเบอรี่ มีการแสดงจัดจำหน่ายสตอเบอรี่ลูกใหญ่ๆสดๆอีกมากมาย
แล้วก็มีเกษตรกรชาวไร่สตอเบอรี่มารวมกลุ่มกันเอาสตอเบอรี่สดมาขายผ่านทางเฟซบุ๊กนี่แหละ
ไม่ต้องเดินทางไปไกลคุณก็สามารถได้อยู่ในบรรยากาศได้นะคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าใครอยากจะทานสตอเบอรี่สดแบบนี้นะคะเข้าไปสั่งได้เลย
เพียงแค่เข้าไปพิมพ์ข้อความค้นหาใน เฟซบุ๊ก ว่างานสตรอเบอรี่และของดีอำเภอเสมิงวงเล็บออนไลน์
คุณดูภาพสิ สดสดสวย น่าทานจังเลยอะ
ตอเบอรี่เป็นอะไรที่สาวเนี่ยนะยากจะปฏิเสธ
เห็นกี่ครั้งก็ชอบก็รับประทานนะคะซื้อเองก็ถูกใจมีคนซื้อให้ก็ดีใจ

ส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าที่ผู้ชายอย่างเราที่ต้องซื้อให้ซึ่งเราก็เต็มใจจะซื้อ

นี่คุณสั่งเลยคุณชนะคุณเข้าไปในเฟซบุ๊คค้นหาคำนี้
สั่งสตอเบอรี่สดมาคุณนั่งอยู่ที่บ้านคุณก็เหมือนได้ไปเชียงใหม่แล้ว

ไป ซี เอฟ เลย เผื่อเราด้วยสองคนนะคะจัด เลยค่ะ